คุณผู้ชมคะไปดูกันต่อค่ะเป็นนาทีชีวิต
เหตุการณ์นี้สองสามีภรรยาเขาขับรถกระบะกันมาบนตามทางเนี่ยนะ
และปรากฏว่ารถเสียหลักตกลงไปในแม่น้ำค่ะ
แล้วพอแม่รถกำลังจะจมจะจมเนี่ยนะมีสติเปิดกระจกแล้วค่อยๆมุดออกมาจากรถได้
สุดท้ายสองผัวเมียเนี่ยรอดนะคะแต่ว่ารถจมทั้งคัน
โอ้โหจมหน้ามุดน้ำลงไปแบบนี้เลยค่ะ
เรียกว่าเป็นนาทีชีวิตจริงนะคะเพราะว่าเนี่ยหากช้าออก
นิดนี่จมไปพร้อมกับรถ แน่นอนนะคะจมลงไปพร้อมกัน
แต่สุดท้ายช่วยเหลือออกมาได้ชาวบ้านมาเห็นเหตุการณ์พอดีเลย
ก็เลยช่วยทั้งคู่ออกมาแล้วสุดท้ายรถค่อยจมน้ำหายไปอย่างรวดเร็ว
สองสามีภรรยาคู่นี้คือนายซุนกีฟรีมะยิงค่ะอายุยี่สิบหกปี
เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นในแม่น้ำสะพานตันหยงริมถนนสายปัตตานีนราธิวาสนะคะ
ที่ปัตตานี กู้ภัยเนี่ยใช้เวลาสามชั่วโมงค่ะ
กู้ซากรถที่จมน้ำ ลึกมากลึกลึกลึกไปในเจ็ดเมตร
นะคะสุดท้ายเนี่ยกู้ขึ้นมาได้นะคะ
ยกขึ้นมาแบบนี้ได้สำเร็จนายซูกิฟรีค่ะ
เขาเล่าเหตุการณ์เฉียดตายครั้งนี้เขาบอกว่า
ตอนที่เขาขับรถกระบะมาเนี่ยนะหลายคนถามอ้าวรถกระบะทะเบียนอะไร
ทะเบียนผอพึ่งต่อเต่าสี่สี่หนึ่งแปดสงขลา
ก็ขับกันมาภรรยาในนั่งข้างๆเดินทางมาจากอำเภอยะหริ่ง
กำลังไปที่บาเจาะนาราธิวาสโอ้โหระหว่างทางฝนตกค่ะ
ตกหนักเลยถนนลื่นด้วยทีนี้พอมาถึงจุดเกิดเหตุเนี่ย
ล้อหน้ารถสะบัด บังคับไม่ได้แล้วทีเนี้ย
รถพุ่งลงแม่น้ำทันทีเลยนะคะขณะที่รถกำลังจะจมจะจมจะจมเนี่ย
เขาตะโกนบอกภรรยากดกระจกเลยกดกระจกเลย
แล้วก็รีบออกมาจากตัวรถเคราะห์ดีจริง
ตอนนั้นชาวบ้านพายเรือผ่านมาก็รีบพายมารับนะคะ
ทั้งคู่เนี่ยขึ้นบนเรือแล้วปรากฏว่ารถกระบะเป็นอย่างนี้เลย
จมลงไปต่อหน้าต่อตาถามว่าสาเหตุคืออะไร
ถนนลื่น ถนนลื่นเขาเปลี่ยนยางรถก่อนหน้านี้มาประมาณสักสัปดาห์ได้
เพื่อเตรียมรับกับสถานการณ์สุดท้ายก็ยังมาเกิดอุบัติเหตุนะคะ
โชคดีจริงๆนะคะรอดหวุดหวิดกับเหตุการณ์นี้ค่ะ